เอาใจสายที่แบบรักสัตว์เลี้ยงมาก
เห็นอย่างนี้แล้วนึกว่าว้ายน้องหมา

ไหมอะ โอ้ยคุณดูดิโอ้โหดิ้นด้วยทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดเออ มันไม่ ไอ้หมา โอ้ย

เข้าไปนะ โอ้ยน่ากลัว โอ้ดิ้นดิ้นดิ้นอุ้ย คุณก็ทำเป็นเล่น

แล้วยิ่งเป็นยางเนี่ยโอ้โห กัดมัน แล้วฮะ อย่าเพิ่งไปสงสารงูนะงูมันไม่ไม่ใช่งูจริง คัน ฟันอะ เออ
มันงูของเล่นคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เริ่มสงสารเจ้าของแล้ว
แต่อย่างนี้ฮะคนเขาก็มาคอมเมนต์กันเยอะกับคลิปนี้นะบอกว่า
งูจะรอดไหมเล่า บางคนเห็นแล้วบอกหัวจิบปวด
บางคนบอกโอ๊ยแอคติ้งเก่ง อะผมกลัวอยู่อย่างเดียว จ้า
กลัวเจองูจริง เดี๋ยวมันเออเดี๋ยวมันจะแยกแยกแยะไม่ออกอันไหนงูปลอมงูจริงอะ